ซึ่งก็จุดนี้นะคะหากไม่อยู่ไม่ห่างจากริมชายหาดมากนักค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่เกิดเหตุนะคะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีบางส่วนนะคะที่ยังมาท่องเที่ยวอยู่ค่ะ
เนื่องจากว่าถือว่าเป็นการส่งผลกระทบต่อ การท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าพื้นที่เนี่ยอยู่ริมชายหาดนักท่องเที่ยวก็สามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนค่ะ
ค่ะบรรยากาศนะคะบริเวณริมชายหาดนะคะของ อ่าวไก่แบ้นะคะในพื้นที่ของเกาะช้าง
มาสองวันแล้วค่ะย่างเข้าสู่วันที่สามนะคะหลังจากที่เอ่อ
รีสอร์ทสยามบิดรีสอร์ทถล่มลงมานะคะแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะก็จะสังเกตได้ว่าในช่วง low season แบบนี้นะคะเริ่มลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะมีเพียงส่วนน้อยค่ะที่เดินทางมาท่องเที่ยวเกาะช้างหลังเกิดเหตุนะคะ
ทำให้บรรยากาศริมชายหาดบริเวณนี้นะคะก็เป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะขณะที่รีสอร์ทใกล้เคียงนะคะส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างจากจุดเกิดเหตุนะคะแต่ก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของนักท่องเที่ยวเริ่มลดน้อยลงเช่นกันค่ะ ส่วนประเด็นในเรื่องของความคืบหน้าผู้บาดเจ็บนะคะบางส่วนก็ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่
อีกห้าพันบาทค่ะพร้อมกับรับศพ ไปทำพิธีทางศาสนานะคะ
ที่วัดลาดพร้าวกรุงเทพมหานครค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ
ก่อนที่จะมีการลื้อถอนซากรีสอร์ทและการพิสูจน์หลักฐาน
เพื่อหาสาเหตุของการเกิดรีสอร์ทถล่มนั้นขณะนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่รีสอร์ทตำรวจในพื้นที่บางส่วนนะคะ
ก็กำลังเตรียมพื้นที่เพื่อรอรับทางวิศวกร
กรมโยธาธิการและผังเมือง
และตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบโครงสร้าง
ของตัวอาคารในพื้นที่ในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ
ว่าในช่วงบ่ายวันนี้จะมีความชัดเจนมากแค่ไหนค่ะ
ระวิการแก้วิจิตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ ครับ
ขอบคุณครับก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวบ้างแล้ว

ต้องรอไปตรวจสอบวันนี้ว่าสาเหตุนั้นจะเกิดจากอะไรและข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
ก็มีการให้เหตุผลว่าเป็นการปรับภูมิทัศน์เท่านั้นนะคะ